ตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่ไปพบศพครูสอนศาสนากันหน่อยนะฮะ

จะชอบเอาอาหารไปให้ปลาสวายที่ เลี้ยงเอาไว้ในบ่อ อืม

ปรากฏว่ารอบนี้หายไปนานผิดปกติ

ปรากฏว่าไปเจอกลายเป็นศพโดนแทง
แล้วทิ้งร่างเอาไว้บริเวณป่าย่าตรงจุดนี้ครับ
สงสัยว่าคนก่อเหตุนั้นน่าจะเป็นคนใกล้ตัวกับผู้ตาย

ลูกพี่ลูกน้องหรือเปล่าเป็นญาติกันด้วย
เพราะอะไรทำไมถึงสงสัยแบบนั้น

ช่วงตีสองเข้าสู่วันที่สี่พฤศจิกายนครับ
ตำรวจสนประเวศเข้าตรวจร่างของนายณรงค์หรือว่าอาดัมอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
พบเป็นศพนอนหงายเสียชีวิตบริเวณทางเดินบ่อปลาสวายขนาดใหญ่นะครับ
อยู่ใกล้กับหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ถนนเลียบมอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรีเขตประเวศ
สภาพศพเนี่ยพบบาดแผลชะกันโดนแทงเข้าที่ลำคอ
สอบสวนพบว่าผู้ตายนั้นเป็นครูสอนศาสนาอิสลามครับอาศัยอยู่ย่านทองหล่อ
แล้วก็เลี้ยงปลาสวายเป็นอาชีพเสริมทุกวันอังคารและวันศุกร์
จะเก็บเศษอาหารจากร้านอาหารนะครับเอามาเลี้ยงปลาในบ่อที่เขาเลี้ยงเอาไว้
คืนวันที่ สาม พฤศจิกายนครับ ผู้ตายเนี่ยนายอาดัมก็เดินทางมาให้อาหารปลาตามปกติ
แต่คนที่บ้านเนี่ยเป็นห่วงเพราะว่าเอ๊ะทำไมหายไปนานเหลือเกิน
น้องชายผิดสังเกตครับ หายไปนานมากเลยก็เลยไปตามหา
ก็มาที่บ่อเลี้ยงปลาสวายของผู้ตายนี่แหละครับ ไปเจอร่างของพี่ชาย
นอนอยู่ริมขอบบ่อปลาก็เลยอุ้มขึ้นมาไว้ที่บริเวณทางเดินที่เป็นป่าย่านะครับ
แล้วรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ จุดแรกที่ไปเจอเนี่ยเหมือนกับร่างเนี่ยนอนพาด
จมลงไปที่น้ำด้วย ขอบบ่อปลาตรงบริเวณเนี้ยก็เลยอุ้มขึ้นมา
แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วรีบไปแจ้งตำรวจครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุพบว่าบ่อปลาดังกล่าวนั้นมีทั้งหมดสามบ่อ
พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยกินพื้นที่ประมาณสักสี่ไร่แล้วก็มีเศษอาหารปลาวางอยู่ด้วยครับ
แบบนี้นะฮะเนี่ยที่ผู้ตายจะเอามาแล้วก็เอามาโปรยเอามาโยนให้กับปลาที่เลี้ยงเอาไว้
ได้เจอกับน้าชายของผู้ตายครับ
น้าชายของผู้ตายชื่อว่าน้าระมานอายุ เจ็ดสิบสอง ปีบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาสงสัยว่าคนก่อเหตุ
น่าจะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้ตายซึ่งก็มีศักดิ์เป็นหลานของนายระมาน
ผู้ชายคนนั้นอายุ สามสิบห้า ปีสมมุติว่าชื่อนายเอนะครับ
เป็นผู้ต้องสงสัยเป็นญาติกับผู้ตาย
และเป็นผู้ป่วยจิตเวทด้วยครับ
ที่ผ่านมาผู้ต้องสงสัยคนนี้มักจะมีปัญหากับญาติพี่น้อง
ก่อนหน้านี้ก็มีอาการคลั่งเดินถือ ไม้เดินถือ มีด จะทำร้าย คนนู้นคนนี้มันมี เสื้อ เขา ที่ตกค้างอยู่อยู่
ญาติพาตัวไปรักษาเพิ่งจะออกมาจากโรงพยาบาลได้สองวัน
คาดว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยหลานผมคนนี้ที่เป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ย
น่าจะไปเจอกับผู้ตายโดยบังเอิญแล้วคงจะก่อเหตุหรือเปล่า
ประกอบกับเสื้อของหลานผมเนี่ยที่เป็นผู้ต้องสงสัย
เนี่ยนายเอชื่อสมมุติของเขาเนี่ยนะฮะมีคราบเลือดติดอยู่ด้วย
ก็เลยคิดว่าหรือเขาจะเป็นคนก่อเหตุฆ่านายนรงไหม

เจอคราบเลือดของหลานชายอีกคนหนึ่งที่เป็นโรคประสาท
ก็เพิ่งจะออกมาจากโรงพยาบาลนั่นแหละ พอไม่ดีก็ส่งโรงพยาบาล
แล้วก็เพิ่งจะออกมาประมาณ สองสาม วัน
แล้วก็น่าจะเป็นลักษณะตรงนั้นมันไม่น่าจะเป็นคนอื่น
คือเขาบอกว่ามันมีเสื้อเขาที่ตกน้ำแล้วมันมีเปื้อนเลือดอยู่
เสื้อของของของผู้ต้องสงสัย ต้องสงสัย อืม
น้าสงสัยแบบนี้นะครับ
พี่ตินักข่าวของเราลงพื้นที่ครับไปที่จุดเกิดเหตุ
แล้วก็พบว่าจุดที่พบศพเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านของผู้ต้องสงสัยประมาณ ห้าสิบ เมตร

ขณะที่นายอิสมาแอลอายุ ห้าสิบสาม ปีเป็นพี่ชายของผู้ต้องสงสัย
แล้วก็เป็นญาติของผู้ตายด้วยอีกคนนึงเนี่ยบอกว่า
น้องชายผมเป็นผู้ป่วยจิตเวชนานประมาณ ห้าถึงหก ปีแล้ว
ที่ผ่านมาเนี่ยทางบ้านก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะ
เมื่อวานนี้น้องผมเนี่ยมีอาการแปลกๆเขาเดินถือมีดปลายแหลมไปมาแถวๆบ่อปลา
ตั้งแต่ช่วงประมาณหกโมงเย็นถึงประมาณสี่ทุ่ม
จากนั้นแม่ก็ไปตามน้องชายให้กลับบ้านมาอาบน้ำ
จังหวะนั้นน้องชายเนี่ยถอดเสื้อผ้าแล้วเอาเสื้อผ้าไปแช่น้ำ
ก่อนจะไปกินข้าวกินยาแล้วก็เข้ามานอนกับพี่ชาย
จนช่วงตีสองมีคนมาบอกว่าเจอศพของผู้ตายเนี่ย
นายอาดัมหรือว่านายนรงเนี่ยอยู่ที่บ่อปลา
พี่ชายของผู้ต้องสงสัยคิดว่า หรือว่าน้องผมจะก่อเหตุก่อนหน้านั้นหรือเปล่า
เขายืนยันนะครับ ระหว่างน้องชายกับผู้ตายไม่เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนด้วย
ถึงเวลาเขาเป็นแม่เขาพูดแล้วเขาไม่ฟังไม่พูดด้วย
ถือมีดถือไม้เดินเข้าเดินออกในประตู
เวลาเวลาไม่ได้กินยาใช่ไหมหรือว่าอาการกำเริบ
เขา ไม่รู้อาการกำเริบนั่นแหละกินยากินยากินข้าวแล้วก็กินยา

นางสาวมาลีอายุ ห้าสิบหก ปี บอกว่าสาเหตุที่ครอบครัวคาดว่า
นายเอชื่อสมมุติที่เป็นผู้ต้องสงสัยน่าจะก่อเหตุ
เนื่องจากตำรวจพบเสื้อของนายเอที่ใส่แล้วถูกแช่น้ำเอาไว้
ก่อนเกิดเหตุมีพยานเห็นว่านายเอเนี่ยเดินถือมีดอยู่ไปมา
และที่ผ่านมาทั้งคู่เวลาเจอกันก็จะมีปัญหาแต่ไม่มีปัญหารุนแรง
ก่อนหน้านี้นายเอเคยก่อเหตุแทงคนเจ็บมาแล้วด้วยนะครับ
ตำรวจจับตัวไปแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ ก็ปล่อยตัวออกมา
แล้วบางครั้งเห็นว่าเคยทำร้ายแม่ของตัวเองมาก่อนด้วยฮะ
แต่มะเขาก็ห่วงประจำนะระวังระวัง เพราะสองคนเนี่ยเจอหน้ากันไม่ได้
เจอหน้ากันก็จะมีเรื่องอะไรอย่างนี้
ทำไมเวลาเขาเจอหน้าเขาต้องถือมงถือไม้อะไรหรือบอก แต่
แต่เขาถือไม้ประจำนะ ไม้นะเขาจะถือประจำมีดอะไรเนี่ยเขาจะถือประจำ
ทำไมตำรวจถึงคิดว่าเขาเป็นคนทำอะ แต่

เวลาน้องนั่นน่ะก็ถอดเสื้อ อาบน้ำ
ฉีดน้ำยาไว้มันคาบเลือดมันก็ไม่มี
แต่แม่เราน่ะเขาแค้นเขาแค้นจริง
เขาพูดเลยตะกี้ลูกเขาทีอาดำกลับมา

วันนี้ครับครอบครัวและญาติของผู้ตายรับร่างนายณรงค์หรือว่านายอาดัมเนี่ยมาประกอบพิธีทางศาสนาที่มัสยิดดารุณมุนีนะฮะ
พ่อของผู้ตาย ซึ่งท่านป่วยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ขอเดินทางมาร่วมงานศพลูกชายด้วยครับ
พ่อของผู้ตายเดินทางมามีรถตู้ ของโรงพยาบาลมาส่ง คือต้องมาบนเตียงของผู้ป่วยอะฮะ
ทุกคนก็ช่วยกันเข็น พ่อของผู้ตายมาร่วมงานศพของลูก เป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วก็สงสารมากครับ
หดหู่ใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้ นี่นะฮะ นอนมาบนเตียงรถเข็นแล้วก็มีถังออกซิเจนติดมาด้วยครับ
เสียใจด้วยอีกครั้งนะครับส่วนทางคดีนั้นตำรวจนำเสื้อนำสโรงมีดปอกผลไม้ยาวประมาณสักยี่สิบเซนติเมตร
ที่ยึดได้จากบ้านของผู้ต้องสงสัยเมื่อคืนนี้ครับส่งไปตรวจสอบเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม
ในขณะที่ตัวผู้ต้องสงสัยนั้นซึ่งเป็นญาติกับผู้ตายด้วยมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ย
เชิญตัวมาสอบปากคำแล้วแต่ให้การยังไม่รู้เรื่องครับส่งตัวไปบำบัดรักษาที่โรงพยาบาลก่อน
หากมีความคืบหน้าหรือบทสรุปอย่างไรจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ